ไม่รู้สิพี่ก็ไปดูข่าวพี่เอาเองสิที่อ่านว่ายังไง

ก็ไม่ happy ไงคะพี่

คนบางทีแม่เขาก็กระเป๋าสีดำอะ
เอาไว้ในห้องที่มันนอนเขานอนด้วยกันอะบ้านหลังนั้นอะ
บางทีแม่เขาก็อาจจะ ลงมาทำข้างล่างอะไรอย่างเงี้ย
ก็ฟุบเลย

แล้วแล้วอย่างเมื่อวานที่แม่ไปแจ้งตำรวจนี่ตำรวจเขาว่าไงบ้าง
ไม่ว่าอะไรเขาบอกลูกกับแม่เดี๋ยวมันก็คืนกันเอง
มันก็เก็บไว้มันก็คนจะคิดเก็บมันไว้แม่แม่เก็บอะ
เพราะแม่เป็นคนเผลอเลอช่างมันไม่ต้องคิดอะไรลูก
แล้วไอ้เงินไอ้เงินที่ได้จากเยียวยาเนี่ย

ได้ได้ไหม ได้ลูกได้ได้หมดนะลูกได้หมดไปให้ลูกได้หมดเอาล่ะ
แม่กับลูกเนอะ มันก็ต้องเลี้ยงเรา
เวลาโมโหก็ไปช่างมันเถอะอย่าไปนั่นเลยลูก
ก็อยู่สบายนะแม่เกิดมาก็นึกว่ามีบุญที่เขาช่วยเหลือแม่แบบนี้นะ
นึกว่าแม่นึกว่าตัวแม่ทำบุญไว้
ใครทำอะไรก็แม่ไม่ดีเดี๋ยวก็เข้าตัวเข้าไปลูกแม่คิดแบบนี้
ใครจะว่าแม่ไงเขาก็เข้าตัวใครด่าแม่แม่ถือว่า
เป็นคำพรของแม่ให้แม่ร่ำให้แม่ไปเสย
แม่ไม่เถียงใครแม่ไม่ว่าใครหรือของอะไรที่แม่สูญ

คำเดียวถามคำเดียวเมื่อมันไม่เจอก็ช่างมัน

บางทีแม่เขาก็อาจจะ ลงมาทำข้างล่างอะไรอย่างนี้
มันก็ฟุบเลย
พอฟุบไปเสร็จพี่เต้มาจังหวะพอดีไง
พาแม่ไปเบิกเงินมา จ่ายค่าคนงานก่อสร้างก่อสร้างใช่ไหม

หายโทรมาหาผมตั้งแต่หกโมงเช้า

ผมก็ต้องตีรถลงไปขาดโรงเรียนลูก

เหรอ สติไม่ดี

โหเขาเห็นกันทั่วแหละมันไม่
มันก็อ่านในทางทางที่คุณควีน

ถ้าไม่ทำงานก็ไปขายของใช่ไหม

จะแบ่งกันให้แม่ให้ให้พี่ชายใช้ใช่ไหมแบ่งเป็นสามส่วนเขาก็บอกว่าต้องแบ่งกันนะ
เงินนี้มันเป็นเงิน ให้แม่ให้ติดตัวไว้ใช่ไหมสามส่วนใช่ไหม
มันก็รับปากมันก็เขาก็ส่งเลขาเขามาเบิกให้ใช่ไหม
ยังไม่ค่อยให้เลขาแบ่งเลยผมก็ว่ามันเป็นน้องเดี๋ยวเขาไม่ว่ากันเดี๋ยว
คนเขาเห็นกันเยอะแยะใช่ไหมคนเขาก็รู้ว่าเออไอ้เมียตาซาเล้งใช่ไหม
เดี๋ยวจะมาทะเลาะกันในธนาคารใช่ไหมก็คุณอุ้มก็บอกว่าแบ่งไปเลยดีกว่า
จะได้ไม่มีปัญหาใช่ไหมทางเลขาท่านประหลัดอะมันก็
เพิ่งแบ่งเลยเดี๋ยวไปแบ่งที่นู่นดีกว่า มันก็เทคนิคพูดดีนะ
มาแบ่งกันเรื่องเงินเยียวยาไง ก็เลยให้มันเก็บไว้ก่อน
เก็บไว้มันก็สวนกันไปสวนกันมาอย่างเงี้ยมันเลยไม่ให้เลยไง